ท่านผู้ชมครับสองทุ่มที่ผ่านมามีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นในชุมชนในซอยรัชดาพิเศษสามสิบหก ที่กรุงเทพ
ภาพนี้น่ากลัวมาก นี่นะครับทุกผู้ชมครับต้องใช้เวลาดับเพลิงกันอยู่เนี่ย
นานพอสมควรเกือบครึ่งชั่วโมงได้รถดับเพลิงเนี่ยเข้าไปหลายคันนะครับทุกผู้ชมครับ
เข้าไปห้าคันด้วยกันนะฮะเป็นชุมชนที่ปลูกติดกันอยู่สิบหลังเพลิงไหม้ใกล้กับอพาร์ทเมนต์ด้วย
บ้านเรือนประชาชนด้วยนะครับ หลังจากที่ควบคุมเพลิงได้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับ
พบว่ามีผู้เสียชีวิตสามศพนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับคือก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งก่อนจากบ้านต้นเพลิงนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวต้องไปดูว่าต้นเพลิงเนี่ยคือหลังไหนเพราะว่าปลูกติดกันอยู่สิบหลัง
จากนั้นเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว พอควบคุมเพลิงได้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าจุดเกิดเหตุบ้านต้นเพลิงเป็นที่พักที่มีคนแก่กับผู้ป่วยติดเตียงพักอาศัยอยู่
ไม่สามารถหนีออกมาได้ทันเสียชีวิตสามศพค่ะเป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
สาเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
และต้องประสานญาติของผู้ตายเนี่ยมาให้ข้อมูลด้วยเกี่ยวกับพยานแวดล้อมต่าง
รายงานเบื้องต้นบอกว่าที่เกิดเหตุ ใช้เป็นพื้นที่กักตัวผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่เข้าไปตรวจสอบเข้าไประงับเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องใส่ชุดป้องกันอย่างแน่นหนาด้วย
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงรายละเอียดต่างเนี่ยก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป